นี้เรามีความกระชุ่มกระชวยมาฝากคุณผู้ชมกัน

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันเองเลยด้วยความมากันเยอะ

สวัสดีค่ะ ชื่ออิงแลนด์ค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นเชอรี่ค่ะ อืมเชอ ใครชื่อเชอรี่
จะหน้าตาดีแบบนี้ดูกล้องเอาไว้นะจ๊ะ จ้ะอะคนต่อมาเลยจ้ะลูก สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยสรลินค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นสุดารัตน์ค่ะ ค่ะ อ่าคนที่ชื่อพลอยมักจะหน้าตาใสปิ๊งใสปิ๊งแบบนี้ละ ค่ะ เอา ของอีกหนึ่งหนุ่มคนนี้เข้ามาแบบโอ้โหตอนนี้กระแสมาแรงด้วย ค่ะ โอ้นั่นน่ะสิอะ แนะนำตัวเองหน่อยจ้ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อยอดครับ รับบทเป็นฉลาดเลิศครับ
ยอดรับบทเป็นฉลาดเลิศแค่ชื่อก็น่าหมั่นไส้แล้ว
ใช่มันยังไง แต่เดี๋ยวก่อนจะไปถามเรื่องชื่อส่วนตัวเนี่ย
ภาพยนตร์วัยรุ่นฮากระฉูดหื่นกระจาย

เล่าให้พี่ฟังหน่อยสิ แล้วมันหื่นยังไงเออเล่าเล่าเลย มันฮากระฉูดมันหื่นกระ

โดยรวมเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับอะไร
เล่าคร่าวให้พี่ฟังกันหน่อย

ซึ่งเขาเลยต้องมาประกวดกับเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่คือมาแข่งกันก็จะมีแบบการแกล้งกันค่อนข้างรุนแรงมา

เป็นแบบว่าก็วิทย์คณิตอันนี้จะตอบได้

สมมุติแบบสุขศึกษาอะไรตอบไม่ได้เลย
อันนี้คือในเรื่องแล้วชีวิตจริงล่ะมันต่างกันไหม

ไม่ค่ะ ก็ ฮะ
ปานกลางครับไม่ถึงกับฉลาดเลิศ

คุ้นหน้าคุ้นตาจากละครเรื่องอะไรนะ

แล้วตอนนี้โตขึ้นมาแล้วหลายคนบอกโอ้โห
ความหล่อพัฒนาการแบบกระโดดฮวบมาก ความสูงก็
เช่นเดียวกันนี่อายุเท่าไหร่แล้วนะ

พลอยนะคะต้องบอกว่าหลายคนก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเหมือนกัน

เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง
หมายถึงว่าตื่นเต้นอีกไหมกับภาพยนตร์อ๋อ ตื่นเต้น ฉันว่ายังตื่นเต้นอยู่นะจุดนี้

เพราะว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่แบบ

ก็ท้าทายมากค่ะ ค่ะส่วนสาวสวยข้างเชอรี่เป็นไงคะ

เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยค่ะใช่คือ
ฉันแอบเหลือไปเห็นโปสเตอร์แรกของอิงแลนด์

ยัง ตอนนี้เรายังไม่เฉลยนะคะ

เย็นวันนี้ทุกคนจะได้ดูนะคะ

เขาบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะเข้าฉายวันไหนนะคะ

เขาบอกว่าเรื่องอะไรที่ปิดซ่อน
มีเซ็นทรงเซ็นเซอร์เด็กวัยรุ่นอยากรู้นักหนาเลย
วันนี้เขาก็เลยแท็กทีมกันติดแฮชแท็กที่เสื้อกันเลย
ดูหน่อย เรายังไง อย่าคิดลึกคือ อย่าคิด

ภาพยนตร์เรื่องนี้บอกไว้ว่าสิบห้าบวก
ดิฉันก็คิดนะว่าต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะไปดูได้
นั่นน่ะสี่สิบ ได้ทุกอายุเลย ได้ทุกอายุเลย
เราสองคนจะได้ไหมนะเชอรี่สิบห้าบวก

ปกติมันจะเป็นแบบรับเชิญอะไรมากกว่า

เพราะว่ารับเชิญเนี่ยมันจะบทไม่เยอะขนาดนี้
อะไรอย่างนี้ ค่ะแล้วบทในเรื่องนี้เนี่ยจริงแล้วเรามีทั้งทะลึ่งด้วยทั้งดราม่าด้วย

ปกติเป็นคนทะลึ่งเหรอ?
คือปกติไม่ชอบไม่ชอบอะไรที่มันดราม่าอะไรอย่างงี้
เป็นคนสนุกสนานเฮฮา เป็นแบบชีวิตโลกสวยไง
เอาให้น้องฝากผลงานกันหน่อยละกันนะคะ
สำหรับภาพยนตร์เรื่อง สิบห้า บวก

ไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้